อากาศเย็นอยากให้คนใจเย็นอย่าใจร้อนเหมือนข่าวต่อไปนี้
เขาอ้างว่าเขาไปที่ร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ไปเจอหน้ากันพนักงานเบะปากใส่สะบัดก้นหนีไปทะเลาะตบตีกันอะไรแบบนี้
แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะเหตุการณ์มันกลับตลปัดกัน

อันนี้มันคือลานจอดรถของร้านชื่อว่าไทยวัสดุนะฮะสาขาเพชรชบุรี
มีการตบตีกันผู้หญิงผู้ชายยื้อแย่งกันมีการเอาปืนมาตบหัวกันด้วยนะฮะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ นะฮะนายสหรัฐศรีถมเนี่ยซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของพนักงานสาวทำงานในไทยวัสดุสาขาเพชรบุรี
นายสหรัฐเนี่ยก็เลยควักปืนออกมาทำท่าจะตบนางขวัญตา
ระหว่างนั้นมีลูกสาวนางขวัญตาชื่อว่านงนพัฒน์วิ่งเข้าไปช่วยแม่
ขวางเอาไว้ก็เลยถูกปืนตบเข้าที่ศีรษะไปหนึ่งที
จากนั้นรปภของร้านเห็นในเหตุการณ์ก็รีบมาแย่งปืนจากมือของนายสหรัฐออกไปได้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยขวัญตาเขาอ้างแบบนี้ ว่าทำไมถึงมาตบตีกัน ว่า
ขวัญตาบอกว่าเข้าไปที่นี่แล้วถูกพนักงานผู้หญิงที่ทำงานที่นี่มองหน้า
ลักษณะมองตาขวางเขาก็ถามมองทำไม
พนักงานสาวก็เบะปากใส่สะบัดก้นแล้วก็เดินหนีไป
เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่ามันมีแยกเป็นสองฝั่งแล้วกันคุณผู้ชม
ฝั่งแรกคือครอบครัวของนางขวัญตาก็จะมีขวัญตามีลูกสาวมีสามี
ซึ่งสามีเป็นรอปภอีกฝั่งหนึ่งเป็นพนักงานสาวที่ทำงานที่นี่
แล้วก็มีแฟนหนุ่มแล้วก็เพื่อนนะฮะทีนี้ก็เลยเรียกมาสอบปากคำว่า
จริงแล้วเนี่ยนะมันมันเป็นเหตุการณ์แค่มองหน้ากันหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าคนที่ทำงานที่นี่ก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัยชื่อว่านายสมหมาย
ซึ่งเป็นสามีของนางขวัญตาอีกทีหนึ่งนะฮะ
นายสมหมายกับนางขวัญตายืนยันปมเหตุมันคือแค่การถูกมองหน้า
และไม่รู้จักพนักงานสาวคนนั้นมาก่อน

คุณผู้ชมฟังให้ดีนะอันนี้คือเป็นฝากฝั่งของนางขวัญตากับสามี
แต่เราไปถามรองผู้จัดการที่ทำงานที่นี่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
การมองหน้ากันเบะปากใส่กัน
ไปเป็นกิ๊กกับสามีเขา
สามีเขาเป็นรอปภที่นี่ค่ะก็เลยเข้าใจว่าเขาเป็นกิ๊กกัน
ก็เลยมาเหมือนจะมาเอาเรื่องกับพนักงานสาวคนนั้นนะฮะ
อะไปฟังเสียงเขาพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
เป็นฝั่งของรองผู้จัดการร้านนะครับ
ไม่ได้ว่าเกิดจากที่แค่มองหน้าเบะหน้ากันแล้วก็ไม่พอใจอะไรกันคือผู้หญิงคนผู้หญิงที่เป็นแฟนรปภเนี่ยเขามาหาเรื่องอยู่นานละ คือเขาเข้าใจผิดมาตลอดว่าเป็นกิ๊กกันเป็นกิ๊กกันอะไรแบบนี้ซึ่งทั้งตัวรปภ.
เองที่เป็นแฟนเขาทั้งตัวน้องพนักงานผมก็เคยคุยไปแล้วหลายรอบว่าไม่ได้มีอะไรกัน
ไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยวกันอะไรแบบเนี้ยเป็นเดือนแล้วฮะ
มาด่ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย
หนักสุดก็คือมีแบบมีการขู่ขู่ฆ่าเลย อ่าฟังแบบนี้แล้ว
ปมประเด็นมันก็คือไม่ใช่แค่การมองหน้ากันนะฮะ
คือต้องการจะเดินทางมาเอาเรื่องอะหึงหวงว่าเอ๊ะ
เธอมาเป็นกิ๊กกับสามีฉันหรือเปล่าจะมาหาเรื่องกันแล้ว
ก็เลยทางด้านของพนักงานสาวก็กลัวว่าถูกทำร้าย
ก็เลยเรียกแฟนกับเพื่อนมาช่วยแฟนกับเพื่อนก็เลยมีมีปืนมาด้วย
เพราะว่าฝั่งขวัญตาเขาอ้างว่าเขามีปืนอยู่ในรถ
ต่างฝ่ายต่างมีปืนแล้วก็มีการเอาปืนตบไปอะไรแบบนี้นะฮะ
หลังจากก่อเหตุนายสหรัฐคนที่ใช้ปืนตบก็หลบหนีไป
แต่เจ้าตัวก็ไปพบกับพนักงานสอบสวนในเวลาต่อมานะครับ
อะก็เอาเป็นว่าเรื่องของความหึงหวง
คนนั้นจะแย่งคนนี้จะแย่งจะไปคบกันเป็นกิ๊กกันอะไรประมาณนี้
ใจเย็นครับ ใจเย็นนะคุณผู้ชม
อารมณ์ร้อนอย่าใช้เยอะอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะคะ
เพราะว่ามันมีแต่เสียกับเสียเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียเวลา
บางครั้งถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ